มีหนุ่มแกรปคนหนึ่งนะฮะเขาก็รับส่งอาหาร

โพสต์ภาพเล่าเหตุการณ์บอกว่า

มีคนสั่งอาหารให้มาส่งที่วัด

เป็นสาราสวดศพนะฮะที่วัดธาตุทองนะครับ
พอเข้ามาก็มีการจัดงานศพที่สาราอื่น
ผมก็ถามทางคนในวัดว่าสาราสามสิบเอ็ดไปทางไหน
คนที่วัดบอกว่าสาราสามสิบเอ็ดไม่มีคนนะ
ผมบอกว่าเนี่ยฮะ เงียบกริบเลยค่ะ
วันที่เข้าไปมันไม่มีใครใช้สารามืดตึ๊บเลยนะ
ก็บอกเขาไปว่าพอดีมีคนสั่งอาหารให้เอามาส่ง
คนเขาก็บอกทางไปก็ขี่รถไปเรื่อยจนทางเริ่มเปลี่ยว
ไม่มีคนรอบตัวเลยมาถึงหน้าสารา๓๑
ก็ทักไปหาลูกค้าที่สั่งโทรหาลูกค้าทักไปก็ไม่ตอบโทรหาก็ไม่รับ
ยืนรออยู่ยี่สิบนาทีในสภาพอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
มืดตึบวางเวงเลยไร้วี่แววฮะว่าจะมีคนมารับอาหาร
สุดท้ายเขาก็เลยต้องจบอาหารชุดนี้โทรไปให้เขายกเลิกงาน
แล้วก็เอาอาหารกลับมาเองเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้วนี่
ก็เสียเวลายืนรอแล้วก็เสียเงินต้องเอากลับมาเองด้วย
แต่เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะคนหรือว่าผีสั่งหรือว่าคนจะน่ากลัวกว่าผี
ผีจะโทรมาสั่งแกรปได้เหรอแต่มามันมืดตึ๊บไปหมดอะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องนี้นะครับไปคุยกับหนุ่มแกรปก่อน
เจ้าของโพสต์นายชวันกุลจันแสง บอกว่าปกติทำงานประจำ
หลังเลิกงานใช้เวลาวิ่งกราฟฟู้ดเพิ่งวิ่งได้ไม่กี่สัปดาห์
เมื่อวานนี้มีลูกค้าชื่อพาคินนะชื่อพาคินเลย
สั่งของพวกน้ำเต้าหวยน้ำขิงบัวลอยน้ำขิง
เต้าหู้งาดำทรงเครื่องน้ำรากบัวทรงเครื่อง
น้ำทั้งนั้นนะฮะให้ไปส่งที่สาราสวดศพสามสิบเอ็ดวัดท่าทอง
เขาก็มาส่งมาถึงจุดหมายที่หมายสารานี้ไม่มีงานศพ
ไม่มีใครอยู่โทรหาลูกค้าก็ไม่รับทักข้อความไปก็ไม่ตอบ
อยู่สักประมาณยี่สิบสามสิบนาทีลูกค้าไม่มาติดต่อไม่ได้
ก็โทรเข้าศูนย์ขอยกเลิกรายการเพราะลูกค้าไม่มารับสินค้า
บอกว่าเดี๋ยวศูนย์จะออกค่าสินค้าให้แล้วกัน
แต่เขาจะไม่ได้ค่าบริการครั้งนี้นะเขาก็เลยขี่รถออกมา
แล้วนำสินค้าไปให้เพื่อนกินก็คุยกันเล่นว่าหรือผีจะโทรมาสั่ง
แต่ยังไงเขาก็คิดว่าต้องเป็นคนอาจจะโทรมาแกล้งก็ได้
เพราะก็เห็นข่าวหลายครั้งว่าบางทีโทรมาแกล้งแล้วก็ไม่รับสินค้า
ยืนอยู่ประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้ครับแล้วก็ไม่มีคนเลย
ผมก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครไม่รู้จะไปถามใครในนั้นเลยก็ไม่อยากให้เขาแบบไปแกล้งคนที่ ทำมาหากินนะครับเพราะมันเสียเวลาบางทีเราเอาเวลาตรงนี้ไป รับส่งตัวอื่นมันก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างเงี้ยเราไปเสียเวลาโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยค่าส่งเราก็ไม่ได้เราได้แค่ค่าอาหารคืนอย่างเดียว เจอหนุ่มแกร็บแล้วคุณกิติศักดิ์ก็เลยไปที่วัด
ไปเจอพระลูกวัดรูปหนึ่งนะฮะ
ว่าพระมหาธัญวัฒน์ธีรยาโนนะครับท่านมีกุฏิอยู่ใกล้สาราสามสิบเอ็ด
ก็มาส่งที่นี่แหละเวลานัดก็สาราสวดศพที่สามสิบเอ็ดอะ
เพราะว่าใกล้กุฏิท่านแต่จากไอ้กรณีเมื่อกี้ไม่ใช่ท่านแน่นอนนะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาที่สาราไม่มีงานศพด้วย
ตรงนี้ลูกค้านัดให้มาส่งที่หน้าสาราสวดศพสามสิบเอ็ด
แล้วไม่ได้รับอ่าไม่มารับอาหารเนี่ย
คิดว่าคนที่สั่งคงไม่ใช่ผีอะไรหรอกก็เป็นคนนี่แหละ
แต่คาดว่าคนสั่งเขาอาจจะยกเลิกหรือว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง
ก็ตอนที่คุยอยู่กับพระมหาธัญวัฒน์นะคะ
ท่านก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง

ใช่ พระท่านบอกว่ามีพระเพื่อน พระมหาภาคินอภินันโท
อ๋อเหรอพระมหาพาคิน
ใช่คนสั่งชื่อพาคินพระท่านก็เลยว่าพระเพื่อนแน่เลย
ก็เลยไปถามค่ะติไปถามมาว่าท่านใช่คนที่สั่งน้ำเต้าหวย

ใช่แต่ที่ไม่ได้ไปรับอาหารเนี่ยเพราะติดธุระจริง
พอเสร็จธุระก็รีบไปรับอาหารแล้วก็ไปเช็คดูในแอปพลิเคชัน
อาหารที่สั่งถูกยกเลิกแล้วติดต่อแกรปไม่ได้
เพิ่งจะมารู้เรื่องท่านไม่สบายใจมากเลย
ก็มาส่งที่สาราสวดศพนี่แหละสาราที่สามสิบเอ็ดนี่แหละ
ก็ออกไปเอาทุกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้ออกไปรับอาหาร

จากหลวงพี่ติดภารกิจอยู่ แล้วเสร็จแล้วหลวงพี่ก็
รู้ตัวอยู่ว่ามีสายเข้าแต่หลวงพี่ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้
พอเสร็จภารกิจแล้วหลวงพี่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
ในระบบมันขึ้นว่ายกเลิกแล้วพี่ก็ติดต่อไป
มันไม่ใช่เบอร์มือถือที่เขาโทรมา
ค่าอาหารน่ะเขาได้คืนมาแล้ว ท่านก็เลยบอกว่าอะงั้นค่าบริการค่าขับรถเอาไหมแกร็บก็บอกไม่เป็นไรก็ถือว่าทำบุญกับพระท่านไปเลยแล้ว กันอะไรอย่างเงี้ย สั่ง แกร็บ ครับ อ่า อ่าเดี๋ยวนี้หลวงพี่เขาก็สั่งแก ร็บกัน คือฉันเพลแล้วเนี่ยจะฉันอาหารอะไรอีกไม่ได้แต่ว่าพวกน้ำต่างๆเนี่ย เขาเรียกน้ำปานะเนี่ย ได้ อ่า ก็ยกเว้นบัวลอยอะบัวลอยน้ำขิงอะ อืม ใช่ใช่ นี่เป็นน้ำน้ำหมดเลยใช่ไหม คะ หรือดื่มแต่น้ำมันได้ไหมล่ะ ท่านท่านอาจจะดื่มแต่น้ำขิง